สวัสดีครับสวัสดีครับ

สวัสดีครับ

สวัสดีครับ

ออกตอนนี้น้ำก็ขึ้นมามากแล้วนะครับเราจะจากกว่านี้ไม่ได้อีกแล้วนะครับ
จากว่านี้ไม่ได้อีกแล้วเร่งด่วนนะครับเร่งด่วนใครที่ยังคงเหลืออยู่นะครับยังคงเหลืออยู่
ออกหมดเลยนะครับออกทั้งหมดเลยนะครับ

ทุกคนต้องออกจากพื้นที่นะครับ ทุกคนต้องออกจาก
ครับไม่มี แต่ยก

ร่วม

สวัสดีครับ

สวัสดีครับ

เล่นเลยอะเต้น